ซึ่งระยะนี้นะคะก็เป็นช่วงที่แต่ละภาคส่วนจะมีการจัดทำข้อเสนอแนะในร่างรัฐธรรมนูญ
ส่งไปยังคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช ได้จัดทำข้อเสนอแนะในร่างรัฐธรรมนูญ

สิ่งที่ไม่เห็นด้วยก็คือการใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว แล้วก็มีการส่งข้อเสนอแนะไปว่าอยากจะให้คงอำนาจการถอดถอนนักการเมืองของวุฒิสภาเอาไว้ค่ะ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติเห็นด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เสียง งดออกเสียง สอง เสียง
เห็นชอบรายงานรวบรวมความเห็นของคณะกรรมาธิการสามัญพิจารณาศึกษาเสนอแนะ
และรวบรวมความเห็นเพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูล สนช.
เพื่อส่งให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
โดยภายในรายงานได้รวบรวมความเห็นจากสมาชิกสนช.
แยกเป็นความเห็นเพื่อประกอบร่างรัฐธรรมนูญและประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยเฉพาะ
รวมกว่า สองร้อยเก้าสิบ หน้าค่ะ มีประเด็นที่เสนอแนะให้ปรับปรุงเนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างทางการเมือง
โดยเห็นว่ารูปแบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวไม่สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน
จึงควรให้มีบัตรสองใบเป็นแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ
เพราะจะเป็นการเปิดโอกาสให้พักการเมืองที่มีฐานเสียง
กระจายได้มีโอกาสแข่งขันทางการเมือง
และป้องกันการทุ่มซื้อเสียง
ส่วนเขตเลือกตั้งควรกำหนดแบบเขตใหญ่เรียงเบอร์
จะทำให้การซื้อเสียงทำได้ยากกว่าเขตเล็ก
และยังทำให้ผู้มีอิทธิพลที่จ้องซื้อเสียงทำได้ยาก
ส่วนการคิดคะแนนควรทำแบบระบบสัดส่วนผสม
เหมือนร่างของนายบวรศักดิ์อุวันโน
เพราะสะท้อนเจตจำนงของประชาชนที่มีต่อพักการเมือง
ในขณะที่จำนวนสสควรเป็นแบบสัดส่วนผสม ห้าร้อย คน
เป็นแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน
และแบบบัญชีรายชื่อไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ส่วนที่มาของสวควรมาจากการสรรหาทั้งหมด

โดยคงอำนาจการถอดถอนนักการเมืองไว้ มีวาระ หก ปี
เพราะเห็นว่าการเลือกไขว้กันระหว่างกลุ่ม
แบบร่างรัฐธรรมนูญฉบับของนายมีชัย
อาจทำให้เกิดการขัดแย้งระหว่างกลุ่ม
และเสี่ยงต่อการถูกแทรกแซงทางการเมือง
ขณะที่ที่มาของนายกรัฐมนตรี

ไม่เห็นด้วยที่จะให้พักการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีสามคน
เพราะเป็นการจำกัดสิทธิ์ของสภาผู้แทนรัศดร

เฉพาะบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอชื่อเท่านั้น

เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ
โดยเฉพาะในกรณีที่ไม่มีบทบรรยัติของกฎหมายกำหนดแนวทางไว้

แล้วให้ประธานสารรัฐธรรมนูลเรียกประชุม
ผู้บัญชาการเหล่าทัพ องค์กรอิสระ และปลัดกระทรวงกลาโหม
จัดการสถานการณ์เพื่อให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว